จริงเรื่องนี้เองนายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ
คืออย่างที่บอกว่าหลังจากเหตุการณ์โศกนาฏกรรมแบบนี้มันเกิดขึ้น
สิ่งที่เราไม่อยากเห็นก็คือคนซ้ำเติมกันเอง
ไม่ว่าจะเป็นคนทำงานคนที่เป็นผู้ประสบภัยครอบครัวผู้สูญเสีย
หรือว่าบทบริหารอะไรก็แล้วแต่
สิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นคือการช่วยกันเยียวยามากกว่า

แต่เราทุกคนที่เป็นคนไทยต้องเยียวยาร่วมกัน
ซึ่งนายกเองก็ให้ความสำคัญในเรื่องนี้

เรื่องไอ้โครงการจัดสรรบ้านที่ดินของกองทัพต่าง
นายกก็บอกว่าต้องชี้แจงให้ได้อย่างละเอียด
เพื่อทำความเข้าใจและไม่ให้มันเกิดปัญหาแบบนี้อีก
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ
ก็ออกมาพูดถึงประเด็นแรงจูงใจเหตุกราดยิงที่มันเกิดขึ้น
ว่ามันมาจากโครงการจัดสรรที่ดินสร้างบ้านพักขายให้ทหาร
พลเอกประยุทธ์ในฐานะที่ท่านเองก็เป็นทหารนะ
ท่านก็บอกนะคะว่าจริงโครงการนี้เป็นเรื่องที่ดีนะ
เพราะวัตถุประสงค์ก็คือให้ทหารได้มีบ้านพักเป็นของตัวเอง
โดยมีการขออนุมัติตามระเบียบ
ส่วนเรื่องจะมีการหาผลประโยชน์เอาเปรียบตรงไหน
เรื่องนี้สั่งการให้กองทัพดำเนินการตรวจสอบเพื่อเอาผิดแล้ว
ซึ่งพลเอกอภิรัตคงสมพงศ์ผู้บัญชาการทหารบก
ก็แถลงข่าวไปอย่างที่เราได้ฟังเมื่อสักครู่นี้
นอกจากนี้ก็พูดเหมือนกันนะคะว่าจะเปิดช่องทาง
ที่จะให้ทหารแจ้งข้อมูลมาที่พบทบได้โดยตรง
เหนือจากการร้องเรียนตามระบบราชการปกติ
แล้วก็ต้องดูมาตรการรอบด้านด้วยนะคะว่ามันเพียงพอหรือเปล่า
เรื่องนี้ถือเป็นบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่
ทุกฝ่ายต้องหาแนวทางในการป้องกัน

สิ่งที่นายกเป็นห่วงที่สุดเลยก็คือเรื่องพฤติกรรมเรียนแบบ
โดยเฉพาะการใช้ช่องทางผ่านโซเชียลมีเดีย

ความรุนแรงมันก็อาจจะลดลงได้เช่นเดียวกัน
พูดง่ายว่าโอกาสที่มันจะเกิด
อะไรล่ะการเรียนแบบเนี่ยมันมันก็มีอยู่นะครับ
ก็อันนี้ก็ยกตัวอย่างมาจากในต่างประเทศด้วยนะ

ทำนองนี้มาก่อนด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
แต่ประเทศไทยของเราเนี่ยผมก็มานั่งคิดดูที่

เราเกิดอะไรขึ้นในสังคมในปัจจุบัน การใช้โซเชียลของเราเป็น
ยังไงนะครับ ถ้าทุกคนได้ช่วยกันตรงนี้ผมว่ามันจะลดความรุนแรงที่จะเกิดขึ้น ได้มากพอสมควรนะครับ ซึ่งข้อเสนอแนะเรื่องของการทำบุญประเทศมีมาเหมือนกันนะคะ
ตอนแรกนครราชศรีมาจะมีการทำบุญเมืองใหญ่ใช่ไหมคะ
เขาก็เลยมีการเสนอว่าทำบุญประเทศด้วยเลยดีไหมล่ะ
จังหวัดนครราชศรีมาก็มีแผนดำเนินการอยู่แล้ว

ผู้ว่าราชการจังหวัดขอเปิดรับบริจาคโดยตรงนะคะ
หลายคนก็อยากรู้ว่ามีบัญชีในการช่วยเหลือครอบครัวผู้ประสบเหตุหรือเปล่า
ธนาคารกรุงไทยเขามีการเปิดบัญชีเอาไว้แล้วนะคะ

ชื่อบัญชีเนี่ยก็คือเป็นบัญชีช่วยเหลือครอบครัวผู้ประสบเหตุ
บัญชีอย่างเป็นทางการมีบัญชีนี้บัญชีเดียวนะคะ
คุณผู้ชมถ้าไปเห็นบัญชีอื่นชื่ออื่นอย่าไปโอนให้เขา
เพราะว่าบัญชีทางการที่เปิดมามีแค่อันนี้อันเดียวค่ะ
นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีเองก็บอกว่า
สั่งตั้งคณะกรรมการช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบ
นอกเหนือจากระเบียบของราชการแล้วก็ยังมีภาคเอกชนอีกหลายส่วนเข้าช่วยเหลือด้วย
ถ้าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรเรื่องของการแก้ไขเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น
ปรับปรุงระบบต่างของทางราชการหรือว่าทหาร
ถ้ามีคำแนะนำก็ลองส่งเข้ามาได้เนอะ

หรือว่ามีข้อมูลอย่างไรก็ส่งเข้ามาเป็นเบาะแสได้ที่หน้าจอของเราเลยนะครับ